มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์พญานาคแผลงฤทธิ์นะคะ
พญานาคที่ว่าคือเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์
พระรูปหนึ่งอายุสี่สิบหกปีค่ะอยู่ที่ปฐุมธานีบอกว่าเดินทางมาจากอีสาน
ไม่มีเงินติดตัวอยากจะกลับบ้าน
คราวนี้ทำไงไปซื้อเครื่องดื่มพญานาคค่ะ
สองขวดกระดกเข้าไปอ้อแอเลย ลิ้นเพลียเลยค่ะ
เนี่ยชาวบ้านก็เลยไปแจ้งตำรวจแบบนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณริมทางรถไฟรังสิต
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
พบกับพระรูปนี้แหละนี่พบพระแล้วนะ
ไม่ใช่ตากนะฮะพบที่ปฐุมนะคะ
พระชาตรีอายุสี่สิบหกปีท่าทางอ้อแอบอกว่าเดินทางมาจาก
ไม่มีรถไฟกลับบ้านไม่มีเงินเกิดอาการเครียด
ทำไงไปซื้อเครื่องดื่มพญานาค
ดื่มเข้าไปกระดกเข้าไปสองขวดก็
อาการเป็นแบบนี้ค่ะ หลวงพี่กินอะไรไปฮะกินอะไรไป พญานาค อ๋อพญานาค
ทีนี้การที่ว่าเราจะดูว่าใช่พระจริงพระปลอม
ส่วนหนึ่งที่พิสูจน์ได้คือใบสุทธิถูกไหม
พอไปตรวจสอบไม่มีใบสุทธิค่ะ

ตำรวจก็เลยนี่แหละต้องเชิญตัวไปที่วัดคลองหนึ่งนะคะ
ศึกไปตามระเบียบค่ะกลับมาเป็นคารวาสเช่นเดิมนะคะ

ทำใจนะแต่อย่าก่อความเดือดร้อนรำคาญผู้อื่นนะคะ